สำหรับบรรยากาศในสภาผู้แทนราษฎรสองวันที่ผ่านมา ก็ต้องเรียนว่า เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับสำหรับ
นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งว่างเว้นจากการปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลาร่วมห้าปี เมื่อสภาเปิด ก็ต้องมีการแสดงบทบาท ชิงไหวชิงพริบ มีการพยายามที่จะสร้างความได้เปรียบทางการเมือง ในฝักฝ่ายของตัวเอง
ผมยังไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชน มองด้วยความรู้สึก อึด
อัด รำคาญใจ หรือ เลยไปถึงขั้นคิดว่า การเมืองจากการเลือกตั้ง คือการทำให้บ้านเมืองวุ่นวายทำให้มีแต่
แล้วมีข้อยุติตามกฎกติกาอย่างไร ก็ต้องเดินหน้าไปตาม
มันไม่ได้วุ่นวายที่มีสภาเลือกตั้ง
มันวุ่นวายเพราะว่าเจตนาของคนบางกลุ่มบางฝ่าย
ต้องการที่จะใช้สภาจากการเลือกตั้ง
หรือต้องการใช้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ตอบสนองต่อเป้าหมายทางการเมือง

แบ่งผลผลประโยชน์กันยังไม่ลงตัว

ให้กำลังใจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะครับ

ส่วนที่ยืนยันหลักการประชาธิปไตย
ผมคิดว่าการทำหน้าที่ในสภา
การรักษาพื้นที่การต่อสู้นี้
เอาไว้ในฐานะตัวแทนของประชาชนว่ากันไปในระบบเนี่ย
มันทำให้ประเทศดูยังมีความหวัง
แม้ว่าจะเริ่มต้นสองวันแรกด้วยความสับสนอลหม่านพอสมควรก็ตาม
กว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย

ว่ามันไม่มีฝ่ายไหนชนะกันจริงๆ

มีแต่ความเสียหายและสูญเสีย

ก็ฝากความหวังในฐานะผมเป็นประชาชนที่อยู่ข้างนอกนะครับ
ขอให้ คนที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนต่อสู้อย่างถึงที่สุด
ภายใต้ กระบวนการรัฐสภา เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย
นำพาประเทศกลับคืนสู่ ทิศทางที่ถูกต้องให้ได้
ส่วนกลุ่มที่พยายามใช้ทุกวิถีทาง เพื่อที่จะครองอำนาจกันต่อ
ก็อยากจะให้ตระหนักและระลึกนะครับ ว่าประชาชนเขารู้เท่าทัน
และไม่ได้หมายความว่าท่านมีอำนาจจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจไปตลอดกาล
ก็คงไม่ใช่ การเลือกตั้งเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
หมายความว่าในอนาคตข้างหน้าจะช้าเร็วมันก็จะเกิดขึ้นอีก
ผลคะแนนที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้
ผมว่ามันอธิบายอะไรได้บางอย่างนะครับ
ว่า หากประชาชนต้องเข้าคูหาลงคะแนนอีกทีเนี่ย

ผมยังจำท่าทีของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนก่อน

ซึ่ง พูด แล้วก็อัดคลิป ออกเผยแพร่ต่อประชาชน
ยืนยันชัดเจนจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมยังจำท่าทีของคุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย

จะยืนยันหลักการประชาธิปไตยหลังการเลือกตั้งครั้งนี้
ดังนั้น ฉากการเมือง ในวันนี้ทั้งเช้าทั้งบ่าย
จึงน่าสนใจนะครับ ว่าทั้งสองพรรค จะแสดงออกอย่างไร
ถ้าประชาธิปัตย์จะกล่าวอ้าง ว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดในฐานะหัวหน้าพรรคตอนเลือกตั้ง
เป็นเรื่องที่กรรมการบริหารชุดใหม่ไม่ต้องรับผิดชอบ
ก็พูดมาให้ชัด ประชาชนเขาจะได้รู้ว่า เล่นเกมกันแบบนี้
แล้วอยากจะดูต่อไปด้วยว่า ถ้าประชาธิปัตย์ตอบรับ พรรคพลังประชารัฐร่วมรัฐบาล
คุณอภิสิทธิ์จะลุกขึ้นยืนในสภา แล้วขานชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร
แล้วถ้าอดีตหัวหน้าพรรค ของตัวเองต้องแสดงออกเช่นนั้น
พรรคประชาธิปัตย์จะทำหน้าหรืออธิบายอย่างไรกับประชาชน
อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ยืนอยู่บนโลกของความเป็นจริง
ส่วนตัวผมผมเชื่อว่า เขาตกลงกันไปก่อนแล้ว
การยกขันหมากเทียบเชิญวันนี้ ก็เป็นเพียงละครทางการเมืองฉากหนึ่ง
ที่จะให้ภาพมันดูหวานสมบูรณ์กลมกล่อมละมุนละไม
ถ้าจะไปกันจริงๆก็ไปเลยครับ

แล้วบทบาทในการทำงานทางการเมือง
เมื่อละทิ้งซึ่งหลักการประชาธิปไตย
ผมก็คิดว่าประชาชนเขาก็พร้อมจะให้บทเรียนในวาระต่อๆไป